โอ้โห รถยนต์คันหนึ่งขับแซงรถเราไปได้แล้ว

ขับสายไปสายมาแบบงู
แถมใจดีแจกกล้วยให้เราอีก

ไม่หิว แต่แจกกล้วยให้เรา
คุณผู้ชมครับไปดูคลิปเหตุการณ์คลิปนี้กันนะครับ

ปล่อยไปปล่อยมันไป

มัน
ขับหรือเลื้อยรถหรืองู
และที่ชูมือขึ้นมานี่แหละเห็นไหม

ก็เรียกว่าขับแบบยียวนกวนบาทา
เพราะต้องขออนุญาตอ่านตามที่เขาโพสต์ไว้
มีรถยนต์อเนกประสงค์สีขาว

แช่เลนขวาสายไปสายมา
และภายหลังยกนิ้วกลางให้กับคันหลังนี้ด้วยนะครับ
ได้โพสต์คลิปวิดีโอความยาว หนึ่ง นาที สิบสี่ วินาที
เหตุการณ์เกิดขึ้นถนนทางหลวงหมายเลขสามสี่ศูนย์บางบัวทองสุพรรณ

คันนี้แหละทะเบียนสุพรรณบุรีครับ

ปาดหน้าเขาแล้วยังมากวน
เขาใช้เท้าเนี่ยนะแต่ใช้คำไม่สุภาพหน่อย

คนพวกนี้ต้องโตมาแบบไหน
เส้นทางบางบัวทองสุพรรณฝากแชร์ด้วยครับห้าเมตรนะครับ

ใครมีคลิปอื่นอีกติดต่อมานะครับ

ยังมีคันอื่นที่โดนอีกนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ไม่รอช้าแล้วครับ
ก็ไปสอบถามอย่างผู้โพสต์คลิป
ชื่อว่านายทะปนวัฒน์นิติธัญรัตนา

ส่วนเลนซ้ายมันมีรถบรรทุกขับอยู่
ทำให้ไม่สามารถหักหลบเข้าไปทั้งซ้ายทั้งขวา

แต่จังหวะนั้นรถคู่กรณีเนี่ยนะครับ
ตามหลังมาและพยายามจะแซงเขา
จนกระทั่งปาดหน้าแซงเขาได้แทรกเข้ามาได้

ตัวคุณทัพปนวัฒน์เองก็บีบแต่ใส่รถคันนี้
คุณทัพปนวัฒน์บีบแต่สายยาวหนึ่งครั้ง

แต่เห็นว่าคุณมาแซงอย่างกระชั้นชิดมันอันตราย
ก็เลยทำพฤติกรรมกับคุณธนปวัฒน์เนี่ย
ทปนวัฒน์อย่างที่เห็นในคลิปนี่แหละครับ
ขับเลื้อยสายไปสายมาแถมชูนิ้วกลางให้นะครับ
แล้วก็เรื่องนี้ถูกโพสต์ไปในโลกโซเชียล
คนในโซเชียลเขาก็วิพากษ์วิจารณ์บอกว่า
ถ้าจะไปตายคนเดียวก็พอว่าแต่ถ้าขับแบบนี้
มันจะพาคนอื่นในท้องถนนตายไปด้วย
ขับกวนบาธาแบบนี้เอ๊ะหรือว่ามันอาจจะมีมูลเหตุก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ
และบางคนก็วิพากษ์วิจารณ์บอกไม่น่าทำแบบนี้เลย
แซงได้แล้วก็ไปต่อสิจะมาสายไปสายมาขวางเขาทำไมนะครับ
เรื่องนี้ก็ผู้โพสต์ได้ไปลงบันทึกประจำวันไว้แล้ว
ที่สพเมืองสุพรรณบุรีแต่เกิดเหตุการณ์ในพื้นที่จังหวัดพระนครสิทธิยานะครับ
ซึ่งทางตำรวจก็แนะนำว่าหากต้องการที่จะดำเนินการ
ก็ต้องไปยังสพพื้นที่เกิดเหตุ
ขณะที่ชาวเน็ตก็แสดงความคิดเห็นหลายแง่หลายมุมเหลือเกินนะครับ